สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ฟุตบอลไทยเพื่อคนไทยทั้งประเทศ
ดูได้ทุกเพศทุกวัยไม่ใช่เฉพาะแค่คอบอล
สัปดาห์นี้เราจะพาท่านผู้ชมไปสัมผัส
ของนักเตะร่างเล็กที่สุดในทีมชาติไทย

มันเป็นสิ่งเดียวที่สามารถหยุดเวลานั้นได้ครับ

การวางรากฐานเจเนี่ยก็เริ่มมาจากชุดเยาวชน

มันมีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหน
ที่เอาเยาวชนเข้ามาติดชุดใหญ่
ทั้งหมดนี้ติดตามได้เต็มในรายการ
เชียร์บอลไทยกับซิโก้
ไม่ว่าผมจะ เล่นอยู่หรือว่า

ท้ายต้องไปบอลโลก สารัชไหลต่อมาชนาธิปต่อมาจังหวะเดียวมาแล้วก็เปิดเข้าไปโอ้โห สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาเจอกันแล้วนะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับผมนะฮะ

ยังอยู่ในรายการของเรานะครับไม่ได้ไปไหน

แต่ตอนนี้นะครับผมอยู่หน้าสโมสรนะครับ

ผมเชื่อว่าเป็นนักเตะในดวงใจของ

เขานี่โอ้โหแฟนคลับล้นหลามแน่นอน

ไม่สามารถเข้าดูกันได้ง่ายๆนะครับ
โมสรแห่งนี้มีนักเตะทีมชาติไทยรวมตัวกันอยู่มากมาย

เตะขวัญใจชาวไทยอีกคนนึง
ทั้งผลงานสโมสรและผลงานทีมชาติไทยเลยครับ
แถมยังเป็นคนที่สนิทสนมกับนักเตะที่เราจะมาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ด้วย
เราไปชมภาพพร้อมๆกันดีกว่าครับ

คนที่เราจะไปพูดคุยกับเขาตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้วครับ
เจ้าลิงจักเจชนาทิพย์นั่นเอง

ถ้ากลุ่มพวกต่างชาติอย่างนี้เขาจะกลับบ้านไปหาครอบครัวเขา

แต่ถ้าพวกผมบางทีก็นัดกับพี่อุ้มบ้างพี่ตังบ้างอะไรอย่างนี้

ก็จะมีเสื้อผ้าวินเทจก็มี

พวกเสื้อผ้าสไตล์สตรีทพวกแบบสไตล์แบบ
เขาเรียกไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
บางคนก็ชอบถ่ายรูปอย่างผมเนี่ย
ชอบซื้อเสื้อผ้าด้วยชอบเกี่ยวกับกล้องชอบถ่ายรูปด้วย

เหมือนมันว่างอะผมก็แบบอยากถ่ายอะ
พอถ่ายปุ๊บมีความสุขพี่
ผมเกิดเดือนเขากินเจกันด้วยเดือนตุลา

มาตอนยูสิบเก้าครับประมาณยูสิบเก้าอย่างนี้ครับ

แฟนบอลก่อนเมซี่เมืองไทย

เพิ่มพูดชื่อชื่อเล่นจริงของเรา
กลายเป็น ติดปากใช่ครับ ก็เลยเป็นเมสซี่เจเมสซี่เจ เจเขาก็เป็นคนเฮฮาครับ สนุกสนานเวลาอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ย เรียกง่ายว่าซุกซนครับผมก็ชอบแหย่คนนู้นทีแหย่คนนี้
แต่ก็เป็นกันเองก็เป็นน้อง
รักของของทุกทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับผม เจก็เป็นคนที่ที่ตลกแล้วก็กวน
ก็ผมว่าเจแบบเป็นคนแบบอยู่ไม่สุขอะพี่
คือแบบเหมือนลิงอะเราพูดอะไรอะไรอย่างนี้คือแบบรู้เรื่อง
แต่แบบคือเหมือนสมาธิสั้นแหละ
เปิดทิ้งขึ้นหน้ามาลูกนี้จับลงได้สวยชนาธิปโอ้
พอโตมา ก็เหมือนแบบทันยุคเมสซี่พอดีครับยุคนี้ยุคเมสซี่ พอทันปุ๊บก็ดู ใช่ใช่
ดูคลิปเมซี่ อ๋อแล้วก็ ใช่ครับดูเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ย

มันต้องพูดว่าเราไม่ใช่เมซี่เราคือตัวเราดีกว่า
เราแค่ดูวิธีการของเขาแล้วก็มาเรียนรู้

นอกจากฝีเท้าและความเกลียน
ผมว่าเรื่องความคิดและทัศนคติดีๆนี่แหละ

ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนยุคใหม่ได้ดีทีเดียวเลยครับ
ว่าแต่ตอนนี้เขาจะพาผมไปไหนกันเนี่ย
นะฮะก็เป็นร้านพวกนักฟุตบอลเมืองทองหรือว่าบาง บางสโมสรที่อยู่ใกล้ๆเวิร์กเนี้ย
คือต้องบอกงี้ก่อนว่า ผม อยู่ อยู่พนิชยการามจะดำเนินใช่ไหมครับไล่มาเลยย่อ
เอางี้ดีกว่า ก่อนจะไปอยู่พาณิชการราชดำเนินเนี่ยมาจากไหน โอ้โห
มาจากสัมพันธ์วิทยาครับ อยู่อ๋อ นคร
ไปไปเจอเราที่สัมพาน อ๋อ แล้วทำไมเลือกโรงเรียนนี้ ไม่ไม่ไม่ พ่อผมพาไปคัด

ไปคัดที่อื่นมาแล้ว นะฮะแต่ว่า ครับ

อะไรอย่างเงี้ยครับ วิถีของ นะก็เป็นวิถีของฟุตบอล อยู่แล้ว เพราะ
ว่า วิถีของชีวิตวิถีของฟุตบอล

เป็นยาชนิดหนึ่งที่ทำให้เรากระตุ้น

เริ่มแจ้งเกิดเพราะว่ามันเตะเป็นเอเชียแล้ว

นัดแรกเริ่มเริ่มเริ่มเริ่มใหญ่ เริ่มยากเริ่มยาก
เรานัดแรกเจอเกาหลีเจอโสม

โอ้โหช่วงนั้นเล่นพวกผมเล่นกันมัน
พวกที่มีตั้มธนบูลบาสพิรพัฒน์ต้นนรบดินเก่งอดิศรเนี่ยแหละ

ชุดนี้ที่ขึ้นมาพวกรุ่นเดียวกันเต็มรุ่นเลย อ่า
ตอนนั้นเล่นในไทยด้วยโอ้โหแล้วน้ำท่วม
คือแบบตอนนั้นทุกคนจะมารวมตัวที่สนามเทพ

คือแบบล้นเลย มันเลย

พอจากตรงนั้นเหมือนมันเป็นเส้นทางที่แสงสว่าง
เขาเรียกว่าอะไรอะ โค้ชวินนี่มาเห็นมาดูก็เรียกผมไปติดทีมชาติชุดใหญ่
แมตช์นั้นน่ะเหรอฮะ อ่า แมตช์ญี่ปุ่น

รู้สึกก็ภูมิใจครับ

ที่ชุดนั้นชิงกับสิงคโปร์แล้วก็
พ่ายพ่ายแบบลูกหนึ่งอะไรอย่างนี้
นั่นก็เป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นแมทในความทรงจำหลายแมท
นะครับของแข่งมาอันไหนแบบประทับใจที่สุด

ผมรู้สึกว่าผมประทับใจทุกแมทที่ผมเล่นให้ทีมชาติ

แต่ทั้งทีมมีแค่ ยี่สิบ คน และต้องมีอีก สิบเอ็ด คนที่จะได้ลงตัวจริง

นั่นคือความภูมิใจของผมที่ผมได้ได้เล่น ได้แบบมีทุกข์ร่วมสุขร่วมกันมีความสุข
และนี่ก็คือที่มาของเจชนะทิพย์นะครับหรือว่าเมซี่เจเมืองไทยของเรานั่นเองนะฮะ

ครับ นะฮะ ยังยังยังยังยังไม่สุก ยังเหรอ

ไม่ว่าผมจะ เล่นอยู่หรือว่าตายหาไปแล้วอะไรอย่างนี้

การวางรากฐานเจเนี่ยก็เริ่มมาจากชุดเยาวชน

นะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูโค้ชซิโก้
โค้ชซิโก้จะแนะนำแล้วก็จะมีไอเดียในเรื่องของการวางแผนชุดเยาวชนว่า
นะฮะมีแผนการยังไงและมีความเห็นยังไง
เกี่ยวกับชุดเยาวชนบอลไทยครับ

ทีมชาติชุดใหญ่คือคนที่เก่งที่สุด
แต่ไม่ได้หมายความว่าเด็กจะสู้ผู้ใหญ่ไม่ได้